กรณีหนึ่งนะครับศึกษาธิการจังหวัดบุรีรำระบุว่าผู้บริหารโรงเรียน
ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงในกรณีที่ครูชำนาญการ
ถูกแจ้งความข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงป หก มานานนับปี
แม้เจ้าตัวจะยื่นใบลาออกไปแล้วก็ตามนะครับ
นายสุพศเจียมใจผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรำเขตหนึ่ง
และปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดบุรีรำ
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความเอาผิดครูชำนาญการ
โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอระหารทราย
มขืนนักเรียนหญิงชั้นป หก มานานนับปี
ว่าตามระเบียบทางโรงเรียนต้นสังกัดจะต้องตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ครูมีพฤติการทำผิดจริงตามที่ผู้ปกครองแจ้งความร้องทุกข์หรือไม่
แม้ว่าครูจะยื่นใบลาออกไปแล้วก็ตาม
หากผลการสอบสวนมีมูลความผิดจริงนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ต้องรายงานให้เขตพื้นที่การศึกษาต้นสังกัดรับทราบตามขั้นตอน
เพราะถ้าผลสอบชี้มูลว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรง
ลงโทษถึงขั้นไล่ออกจากราชการ
ซึ่งจะทำให้ไม่ได้รับเงินบำเน็ตบำนาน
ครูผู้ที่ถูกกล่าวหาจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เข้าให้ปากคำ
และรับทราบข้อกล่าวหาตามที่พนักงานสอบสวนออกหมายเรียก
หลังจากนี้ตำรวจก็เตรียมพิจารณาออกหมายจับต่อไป
ขณะที่ผู้ปกครองเด็กหญิงผู้เสียหายก็ได้ทำเรื่อง
ขอย้ายลูกไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้วเพื่อความปลอดภัย
และเกรงจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็ก
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการต่อไปครับ